คุณผู้ชมเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของจอมขมังเวทใช่ไหมคะ
ที่มาท่องคาถาถือกริดแล้วก็โวยวาย
จากนั้นกระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถ
เอาไอ้มีดในมือเนี่ยฟันทั้งกระจกหน้าฟันทั้งกระจกข้าง
ทำเอาคนในรถแตกตื่นกันไปหมดเลยเนี่ยตามคลิปนี้
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะรู้ตัวแล้วค่ะว่าไม่ได้เป็นจอมขมังเวทอะไรหรอก
เป็นคนติดยาแล้วก็สติไม่ค่อยสมประกอบค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ
คนที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ยก็คือนายสุวรรณลมดวงค่ะ
เป็นชาวสกลนครขับรถมากับภรรยาและลูกอีกสองคน
ไปงานศพที่อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ซึ่งกำลังขับขับอยู่ตามถนนหลวงหมายเลขยี่สิบสองนี่แหละ
ก่อนถึงอบตค้อใต้ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เขาตกใจเขาก็รีบขับรถออกไป
โดยที่ผู้ชายคนนี้ยังเกาะหน้ารถอยู่
จนกระทั่งอย่างที่คุณทัศนัยเคยเล่าไปไง

แล้วพอแจ้งตำรวจเนี่ยพอตำรวจมา

หนีไปแล้วนะคะ

ผู้กำกับการสพสว่างแดนดินพร้อม

เปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัยในบ้านพัก
ก็ไปเจอตัวควบคุมตัวมา
ทราบชื่อก็คือนายบารมีอำวงค่ะ

ก่อนจะกลับมาแล้วก็กลายเป็นคนติดยาค่ะ

พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ซึ่งพ่อแม่ของนายบรมีผู้ต้องหา
ก็จะชดใช้เงินให้กับผู้เสียหาย
ตำรวจก็ส่งตัวนายบารมีไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลจิตเวช